คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานสถิติออกมาแล้วว่า
พื้นที่อำเภอพื้นที่เขตต่างที่ประสบอุทธกภัยหนัก
มันเริ่มลดลงมาจาก ยี่สิบห้า เหลือ สิบ กว่าแล้ว
แต่ก็ถือว่ายังคงมีส่วนที่ยังวิกฤตอยู่นะคะ
วันนี้คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์กับคุณทัศนัยโคตรทองยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะ
ยังคงอยู่ยังคงรายงานอยู่ไปติดตามสถานการณ์มาให้เรามา
เห็นบอกว่าวันนี้อยู่ที่อำเภอพิบูรมังสาหานะคะ
ให้คุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้สดกันกับทั้งสองท่านเชิญเลยค่ะ
ครับคุณเขมสอนคุณอรัชพรครับ วันนี้ผมและคุณทัศนัยตอนนี้เราอยู่ที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารที่อุบลราชธานีนะครับ ครับครับ
นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักเช่นกันนะครับที่อุบลรัชธานี
แต่วันนี้สัญญาณก็เริ่มจะพอมองเห็นพื้นที่ที่น้ำลดบ้างแล้ว
ครับเดิมทีตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยน้ำท่วมหมดเลย โอ้โหถ้ามา สักวันเสาร์ที่ผ่านมานะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ตอนนี้เริ่มยุบแล้วแล้วก็เนี่ยฮะพ้นตลิ่งไปแล้วด้วยนะครับ
ข้างหลังของเราสองคนคือแม่น้ำมูลนะครับทุกผู้ชมครับแล้วเห็นสะพานอยู่เนี่ยนี่นะฮะสะพานอยู่ทางขวามือของผม
นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำมูลของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ใช่ครับ
แม่น้ำโขงไปทางนู้น ซ้ายมือของผมกับคุณทัศนัยนะครับ นี่ไหลลงไปนี่เลย
มันมีเครื่องผลักดันน้ำอยู่ตรงกึ่งกลางสะพาน
น้ำก็เลยไหลออกค่อนข้างจะเร็วมากทีเดียว
ครับนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไล่เรียงดูเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็พื้นที่กัน
แต่ว่าไปดูความเคลื่อนไหวของคุณบินบรรลือฤทธิ์ก่อน
โอ้โหเบิกเงินมาวันที่สามแล้วเนี่ยยี่สิบสองล้านแล้วนะครับ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงชื่อดังดาราจิตอาสา
อาสาของร่วมกระตันยูเมื่อวานไปร่วมรับโทรศัพท์
ใช่ครับ นะฮะแล้วก็กลับมาที่อุบลราชธานีเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่จะออกไปภารกิจต่างในวันนี้นะครับ

คือคุณบินก็บอกว่าก็เนี่ยมาได้นอนชั่วโมงเดียวอะนะ
เสร็จงานเมื่อคืนไปบ้านหน่อยนึงมาขึ้นเครื่อง
เพราะว่าเครื่องออกหกโมงเช้ามาตั้งแต่ตีสามตีสี่มาสนามบิน
มาถึงอุบล เจ็ดโมงกว่าเดี๋ยวต้องออกอีกนะ แจ้งว่า
ก็เลยใช้เวลาตรงนี้ได้พูดถึงความในใจ
มันมีเรื่องคาใจหลายอย่างมีคนตั้งคำถามหลายคำถามทีเดียว
คุณบินก็เลยบอกว่ายืนยันว่าใช้เงินอย่างโปร่งใส
ต้องห่วงขอให้เชื่อใจที่สำคัญทุกบาททุกสตางค์
ไม่มาเอามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานเรื่องของส่วนตัวอะไรของบิน
ของคุณบินแม้แต่บาทเดียว นะเงินบริจาคก็คือเงินบริจาคนะครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญเพื่อความสบายใจของทุกคน คุณบินบอกว่าอยากให้สบายใจเลยว่า
ข่าวลือที่ว่ารัฐบาลจะมาขอให้เอาเงินของคุณบินไปรวมกับก้อนของรัฐเนี่ย
ไม่จริงเลยไม่มีใครมาขออะไรแบบนี้ครับและรับรองว่าเงินทุกบาท
ที่ได้รับบริจาคผ่านมาชื่อบัญชีบินบรรลือฤทธิ์จะไม่เอาไปรวมกับใคร อ่า อ่า
ยืนยันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมสบายใจได้ นะครับเดี๋ยวฟังดูนะครับ
มันมีเรื่องไม่สบายใจนะครับ นิดหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับทุกคน
ผมเนี่ยไม่สบายใจมากนะครับเรื่องเกี่ยวกับเงินที่เข้ามาหาผมเนี่ย
บางคนไปบอกข่าวว่าผม
จะเอาเงินตรงนี้นะครับที่พี่น้องประชาชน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

ผมเชื่อในเชื่อมั่นในตัวผมนะครับรับรองครับทุกคน
รับรองว่า แม้แต่สตังค์เดียงแดงเดียวผมไม่มาเข้าตัวผม
ผมไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับ ที่มันเสียหายเรื่องพวกนี้นะครับ
ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ที่ทุกท่านไว้วางใจผมนะครับผม
ผมกราบขอบคุณครับ
นี่ฮะ พอชี้แจงอะไรเสร็จเรียบร้อยเดินหน้าต่อเลย นะครับ ครับ
เพราะว่าที่ที่พักของคุณบินกับทีมงานเนี่ย
เช้าวันนี้ทางธนาคารกสิกรไทยสาขาวารินชำราบ
เขาอำนวยความสะดวกให้นะ ครับมาถึงนี่เลยฮะ
คือปกติต้องไปเบิกที่แบงค์นะใช่ครับแต่ทางแบงค์บอกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้คุณบินต้องการสิบล้านบาทที่จะเบิกออกจากบัญชี
เอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็มาอำนวยความสะดวกให้
นำเงินสดมาให้ที่นี่นี่นะฮะ

นั่งลงเองเองนั่งลง นะครับ
เพื่อเตรียมไปแจกให้กับผู้ประสบภัยนะครับจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือนนะครับ
สำหรับวันนี้ ประมาณกี่ล้านครับ สิบล้านบาทครับ
ไปสิบล้านครับเบ็ดเสร็จรวมสามวันก็ยี่สิบสองล้านวันนี้ก็เดินหน้าแจกต่อนะครับ
ครับก็วันนี้ยอดบริจาคเนี่ยที่เราทราบมาล่าสุดรู้สึกจะไปสามร้อยหกสิบกว่าล้านแล้วโอ้โห
แล้วก็เบิกเงินมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านที่ช่วยชาวบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ
วันนี้คุณบินไป สามจุดนะครับในพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับ
พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือนด้วยกันนะ ก็มีดารานักแสดงหลายท่านก็ไปด้วย
คุณแคนดี้รากแก่นก็ไป นะ เสียโป้อานนท์ก็ไป
นักร้องชื่อดังนี่คนหนึ่งนะครับ
คุณบินก็ได้พบปะกับชาวบ้านนะครับ
ผู้พิการก็มีช่วยเหลือหลายอย่างนะครับ

พี่ครับเงินที่ได้จากพี่บรรลือฤทธิ์พี่จะเอาไปทำอะไรครับ
ซ่อมแซมบ้าน ไปสะสม เพิ่มพูนขึ้นอีก ห้าพันอีก
เปรียบเหมือนให้กำลังใจคนน้ำท่วม จะไปหาเพิ่มเติม ช่วยเหลือตัวเองไป ครับขอบคุณท่าน บิน อ่านี่
นะฮะความจริงเรามีเสียงชาวบ้านด้วยนี่ใช่ไหมชาวบ้าน
แล้วก็ มีผู้ที่ ไปสอบถามนะครับนักข่าวแหละนะครับ
วันนี้นักข่าวถามคุณบินว่าตกลงเมื่อวานนี้มากรุงเทพ
ได้คำตอบหรือยังเรื่องภาษี เงินบริจาคทั้งหมดเข้ามาในชื่อของบินบรรลือฤทธิ์เองเนี่ย
ในนามบุคคลเนี่ยตกลงเรื่องของภาษีจะว่ายังไง นะอ่า ครับ ภาษีเนี่ยครับได้รับคำตอบที่ชัดเจนหรือยังครับว่าต้องจ่าย นะฮะเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับ จากจากจากหูตัว
แต่มีคนบอกว่าโอเคทางสรรพากรทางกระทรวงภาษีเขาไม่ไม่ยุ่งเพราะว่ามันเป็นเงินบริจาคไม่ใช่เงินรายได้ของผมเขาก็โอเคเข้าใจ
ก็โอ้โหดีใจมากเหมือนกันกังวลมากเหมือนกัน เราก็อยากได้ยินจากปากเองจากของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยโดยตรง ใช่ครับอยากได้ยินจากเขาบอกว่าเนี่ยเขาอธิบายแต่วันนั้นผมไม่ได้ฟังไม่ได้อะไร อ่าก็คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ยัง
ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่ก็รอกันอยู่นะครับเป็นขั้นตอนไปนะครับว่าจะไปพื้นที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ อะเรามาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชม ทางด้านของผู้ว่าอุบลเองก็ยืนยันว่าถ้าฝนไม่ตกมาซ้ำเนี่ยสักสองสัปดาห์ครับ ชาวบ้านคงจะเข้าบ้านได้ไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ นะครับ ครับ อ่า

ตกหน่อยหนึ่งหลายคนก็แบบเออน้ำมันจะเอ่อมาอีกหรือเปล่า
อย่าว่าแต่ชาวบ้านใจหายเลย เราเองยังใจหาย

ตอนนี้ยังไม่อยากให้ตกมานะแต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำลงนะ

พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำกันเลยนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ

ที่บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย

เป็นยังไงครับสภาพน้ำวันนี้ อ่าที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด นะฮะ
เสรีประชาธิปไตยตรงสะพานเนี่ยวัดก็สักประมาณช่วงบ่ายสามโมง ครับ
บ่ายสามโมงนะฮะตอนนั้นเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่สิบเมตรสามสิบเจ็ดเซน
ลดลงจากเมื่อเช้าที่สิบเมตรสี่สิบเซนนะครับสูงกว่าตลิ่งเนี่ย
สามเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตร ครับ นะฮะแล้วก็มีอัตราการไหลของน้ำเนี่ย
สี่พันสามร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแนวโน้มก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง อืม
เช่นเดียวกันกับสถานีวัดน้ำ อี เก้าแปด ครับที่อำเภอเขื่องในตอนบ่ายสามโมงเหมือนกัน
ระดับน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร สามสิบหก เซนติเมตร ลดลงจากเมื่อเช้าที่อยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร สี่สิบ เซนติเมตร
สูงกว่าตลิ่งหนึ่งเมตรสามสิบหกเซนแนวโน้มก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
นะฮะคุณผู้ชมก็ดูกราฟิกตามไปด้วยนะครับ ส่วนที่สถานี เอ็ม หนึ่งแปดสอง
อำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกดวัดตอนเวลาเดียวกันครับ
บ่ายสามโมงระดับน้ำนะฮะอยู่ที่สิบเมตรสี่สิบเจ็ดเซน
ลดลงจากตอนเช้าที่ สิบ เมตร ห้าสิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ต่ำกว่าตลิ่งเนี่ย สิบสาม เซนติเมตร
ลดลงหลายพื้นที่ครับ ลดลงอย่างต่อเนื่อง ใช่แล้วครับ ครับ
นะครับอะต่อกันเลยนะฮะนอกจากนี้ทางด้านของโครงการชลประทานอุบลราชธานีครับ
ก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำรวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหกสิบเครื่องด้านหลังเราก็มีเหมือนกัน
อยู่ที่สะพานพิบูลมังสาหารนี่แหละอำเภอพิบูลมังสาหารตรงนี้หกสิบเครื่อง ครับ
นะฮะแล้วก็สะพานโขงเจียมอำเภอโขงเจียมอีกสองร้อยเครื่องนะฮะ
วันนี้ก็ติดตั้งครบทั้งหมดแล้วนะฮะอีกทั้งยังมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
รวมทั้งหมดเจ็ดเครื่องที่วารินชำราบหนึ่งเครื่องอำเภอเมืองสองเครื่อง
อำเภอเขื่องในหนึ่งเครื่องแล้วก็สะพานเสรีประชาธิปไตยอีกสามเครื่องด้วยกัน
น้ำก็ไหลลงค่อนข้างเร็วเหมือนกันในวันนี้นะครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับนายสฤษดิ์วิทูลก็บอกว่าตอนนี้
น้ำในแม่น้ำโขงที่ห้วยสครามเนี่ยลดลงนะฮะ
จากเมื่อวานเนี่ยแปดสิบห้าเซนทีเดียวตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงมันต่างกันเพียงสามเมตรสิบเซน ครับ
มันก็ส่งผลดีคือน้ำก็ไหลลงไปได้ อืม นะครับก็ส่งผลดีในการระบายน้ำด้วย
ว่าอีกสักไม่ถึงสัปดาห์นี้น้ำจะลดลงประมาณสักหนึ่งเมตรแล้วอย่างที่บอกไปว่าถ้าฝนไม่ตกมาซ้ำ ครับ
อีกสักสองสัปดาห์ชาวบ้านจะเข้าบ้านได้เริ่มไปดูข้าวของดูความเสียหายในบ้านนะฮะ
ขณะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ก็มีการเตรียมเรื่องของแผนฟื้นฟูเยียวยา
แล้วก็ยกระดับการดูแลผู้ประสบภัยในส่วนพักพิงนะครับให้สอดส่องดูแลเรื่องของจุดใด
มีคนป่วยก็ไปทำเครื่องหมายเอาไว้หน้าเต็นต์แล้วก็บ่งบอกเรื่องของการดูแลเป็นพิเศษด้วย
อดทนหน่อยนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ
แต่ว่าก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยเหลือเพิ่มเติมวันนี้
เพราะว่า ท่อสูบน้ำพญานาคท่อซิ่งพญานาค
จากจังหวัดนครปฐม นะออกเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมาที่อุบล
ธานีแล้วนะออกเดินทางมาเมื่อวานนี้ตอน เย็นๆมาถึงวันนี้ที่อุบลประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับมาถึงทำงานเลยนะครับ นี่ คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามมานะครับ ติดตั้งเลยครับ
นายเอกแทร่เตียวหัวหน้าชุดของท่อซิ่งพญานาคจากนครปฐมนี่โอ้โหไม่ไม่รอเลยนะครับ
นำท่อซิ่งไปประจำจุดบริเวณหน้าร้านดูโฮมฝั่งวารินชำราบ
วารินชำราบเขาท่วมเยอะ ก็ทำการสูบน้ำในจุดนี้ออกนะครับ เยอะมากฮะ
สาเหตุที่ต้องนำมาสูบจุดนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถบล็อกน้ำได้ที่เดียว
คือที่บริเวณนี้ด้วยครับนะครับส่วนระยะเวลาการสูบน้ำคาดว่า
จะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะครับขีดความสามารถของเครื่องนี้
อยู่ที่หนึ่งวินาทีสูบน้ำได้สองพันลิตรโอ้โหคิดง่าย
ลึกหนึ่งเมตร ท่อซิ่งพญานาคใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งสูบออกอะ
ซิ่งสมชื่อนะฮะ ครับ อ่าคุณทัศนัย
สิบไร่ถ้าถูกน้ำท่วมลึกหนึ่งเมตรชั่วโมงครึ่งสูบออกหมด
ทางทีมงานท่อซิ่งพญานาคนะครับบอกว่าหากเจ้าหน้าที่สามารถบล็อกน้ำได้หลายจุด
นะจุดไหนที่พร้อมเนี่ยบอกได้เลยถ้าบล็อกน้ำได้แล้วไม่มีน้ำมาเติมนะ
ครับเดี๋ยวเอาท่อซิ่งพญานาคไปสูบออกเลย
เตรียมสำรองเอาไว้เนี่ยประมาณ แปดเก้า เครื่องมีอยู่แล้ว นะฮะ ครับ
นอกจากท่อซิ่งแล้วแน่นอนคุณผู้ชม เสียงบรรยากาศการทำงานของท่อซิ่งพญานาคด้วยนะ

พอซิ่งก็ทำทำงานกันต่อ นะครับผมพาไปสำรวจพื้นที่หน่อย
พื้นที่น้ำเริ่มลดลงไปแล้วครับอ่าถนนหนทางก็เริ่มให้รถนั้นสัญจรผ่านไปมาได้
วันนี้ไปสำรวจตั้งแต่นู่นเลยครับอำเภอเมืองแล้วก็วาริชำราบ
ถึงมาจบที่พิบูลมังสาหารนะฮะไปดูภาพบรรยากาศหน่อย
เริ่มลดลงนะฮะถนนก็เริ่มให้เนี่ยรถสามารถสัญจรได้
รถเล็กเริ่มใช้การได้แล้วอันนี้ฝั่งมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมือง
ตอนก่อนอันนี้คือน้ำท่วมสูงมากวันนี้เริ่มเปิดได้หนึ่งช่องจราจร
นะก็มีการเคลียร์พื้นที่เอาเครื่องจากเครื่องกลเข้าไปนะ
กรมทางหลวงทหารบกก็เข้าไปช่วยนะฮะก็เคลียร์พื้นที่กันไปได้
รวมทั้งในพื้นที่บ้านบริเวณของประชาชนวันนี้ผมก็เข้าไปที่กุฎปลาขาว
คุณผู้ชมที่อำเภอวารินชำราบน้ำเริ่มลดลง
ชาวบ้านก็เริ่มไปเคลียร์พื้นที่เอาขยะออกเอากิ่งไม้เอาดินโครนออกไป
โอ้โหเนี่ยฮะนี่งานหนักนะเนี่ย อยู่เลยนะ หนักมากครับมันเละมากเลย
มันเละมากเลยแล้วก็ต้องใช้เรื่องของกำลังคนแล้วก็สำคัญคือเงินนะครับ
ในการซื้อข้าวของใหม่ต้องไปเคลียร์พื้นที่ครับนะฮะ
วันนี้ก็มีการนั่งเรือเข้าไปด้วยในในชุมชนกุฎปลาขาว
การไฟฟ้าเขาเข้าไปสำรวจเพราะว่าถ้าบ้านไหนเนี่ย
พร้อมแล้วปลอดภัยแล้วก็จะจ่ายไฟให้เลย
ถ้าคุณผู้ชมต้องการให้เขาจ่ายไฟเอาใบเสร็จที่คุณจ่ายไปแจ้งเขา
เขาจะเข้าไปปลดล็อกมิเตอร์แล้วก็จ่ายไฟเข้าไป
อันนี้กุฎปลาขาวก็จ่ายไปสักสิบหลังได้แหละ

อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่มีการฟื้นฟู
รวมทั้งวันนี้คุณภาคภูมิมีนักวิชาการเขาลงไป

ที่ท่านนายกจะลงไปพรุ่งนี้ด้วยเออ
ทำให้ชาวบ้านเขามีกำลังใจมากขึ้น

ชำราบอุบลรัชธานี ก็รอได้เลย
กินเพลชาวบ้านเขาก็ดูแลกันเองคือมีการต่อลงต่อเรือกันไป นะพรุ่งนี้คงจะต้องรอรับท่านนายกด้วยแล้วกันนะครับ
ส่วนจุดที่เราอยู่นะครับคือเทศบาลเมืองพิบูรมังสาหารเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ผมได้คุยกับนายกเทศมนตรีก็คือคุณภัยศาลปิตาภาเนี่ย
บอกว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะน้ำลดแล้ว
เข้าสู่กระบวนการเตรียมที่จะฟื้นฟูนะครับซึ่งคาดว่าอีกสักสองสัปดาห์น่าจะลดได้หมดอะ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดนะฮะในการเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าเนี่ย
คือพวกน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาขัดพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างบ้านอุปกรณ์ต่างๆอะ
ถ้าจะบริจาคนะสิ่งของเหล่านี้มาที่อุบลรัชธานีช่วงนี้จะจำเป็น
เพราะว่าเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวถึงเวลาน้ำลดเข้าบ้านแล้วไม่พอ
ซึ่งที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนะครับท่านนายอำเภอก็ ให้ข้อมูลผมมานะครับ
บอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำลำสาขาแม่น้ำลำน้ำสาขา
ไหลลงสู่แม่น้ำมูล นะเพื่อไปที่แม่น้ำโขงก็โดนหนักตั้งแต่โพดุลกับคาจิกิ
มีสิบสามตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านสิบห้าชุมชนที่นี่นะครับ
ถูกน้ำท่วมไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ รวมแล้วความเดือดร้อน เจ็ดพัน ครัวเรือน
ประชาชน สองหมื่นสองพัน กว่าคน น้ำท่วมบ้าน สามพันหนึ่งร้อย กว่าหลัง
พื้นที่การเกษตร หมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่ นี่นะมีเยอะแยะไปหมดเลยที่เป็นความเสียหาย
ยิ้มได้อยู่นะในช่วงเวลานี้คือก็ยังมีกำลังใจให้กำลังใจกันเอง
ก็รับกำลังใจจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับ

ก็เฝ้ารอว่าจะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากน้ำลด
สัปดาห์นะฮะถ้าฝนไม่ตกน่าจะมีข่าวดี

พรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นะครับ เอาละครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่อุบลราชธานีในวันนี้นะครับช่วงนี้กลับไป ครับ
ขอบคุณคุณภาคภูมิคุณทัศนัยและทีมข่าวด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณภาคภูมิจะกลับมาแล้วนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ยังคงปักหลักรายงานความคืบหน้าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี